คุณผู้ชมคะเวลาเล่นกีฬากันเนี่ย
นักกีฬาเขาต้องมีน้ำใจเป็นนักกีฬาเนอะ ใช่ครับ
งานนี้ค่ะน้ำใจไม่มีให้หรอกค่ะมีแต่กระสุนปืนจะเอาไหม
คือมีปัญหากันค่ะไปเล่นฟุตซอลกันแล้วเกิดคำเหม็นมองหน้ากันตามมาถึงร้านอาหาร
ยิงเลยค่ะขึ้นฟ้าขู่ไปก่อนปังปัง
แล้วถามว่าคนอยู่ตรงนั้นคุณดูเอาแค่เฉพาะรถคุณว่าคนเยอะไหม
ร้านอาหารตรงนี้เป็นร้านอาหารซีฟู้ดนี่คือกลุ่มวัยรุ่นที่ตามมามีเรื่องกัน
แต่จุดเริ่มต้นคำเหม็นกันในสนามฟุตซอลปะโถ
ทำไมเล่นกันแล้วไม่มีน้ำใจนักกีฬาล่ะ
นี่แหละออกมาจะยิงกันแบบนี้คนแตกตื่นวิ่งหนีกระเจิดกระเจิงนะคะ
จะเห็นเลยค่ะว่ามีรถมอเตอร์ไซค์ในสักสามคันขี่เข้ามาอยู่ตรงบริเวณร้านนี้
แล้วเขามีการยิงปืนขึ้นฟ้าหกนัดนะคุณผู้ชม
อย่าลืมนะต่อให้ยิงไม่โดนใครขึ้นฟ้าก็ผิดกฎหมายจริงไหมคะคุณคิง
ขี่มอเตอร์ไซค์ค่ะพอยิงเสร็จฉันสาแก่ใจแล้วอะกลัวกันแล้วใช่ไหม
ฉันขี่รถหนีไปนี่เกิดขึ้นที่ข้างร้านอาหารนะคะ
ซีฟู้ดแห่งหนึ่งในอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมช่วงสามทุ่มนั่นแหละค่ะ
แล้วก็มีลูกค้าเนี่ยนั่งอยู่ในร้านเนี่ยหลายโต๊ะเลยที่สำคัญในร้านเนี่ย
มีนายอำเภอเมืองบุรีรัมย์อยู่ในร้านด้วยนะคุณคิงทุกคนเนี่ยโหแตกกระเจิงหมอบกระสุนกันชุลมุนเลยค่ะ

พี่เจ้าของร้านคุณวันนี้มาลาไทยส่งอายุสี่สิบปีเล่าแบบนี้

เขาก็มาเล่นเนี่ยกีฬากันอยู่ตรงนี้แหละหน้าร้าน
ก็เห็นอยู่นะรู้อยู่ว่ามีเรื่องมองหน้ากัน
พอออกมาจากสนามเริ่มมาเคลียร์กันที่ร้านพี่นี่แหละ

น้องอีกกลุ่มหนึ่งก็เข้ามาใช่ไอ้ไอ้
คนที่มีเรื่องเขาก็ไม่รู้ว่าน้องคนนี้เอาปืนเข้ามา

พอเข้ามาเสร็จปั๊บก็เขาก็ยิง
แต่พอมารู้ทีหลังว่าว่าเป็นเหมือนว่าเป็นลูก
ลูกกระสุนปลอมอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ก็โล่งใจแต่ว่าสถานการณ์ตอนนั้นไม่มีใครรู้ว่าจริงหรือปลอม
คือทุกคนกลัวหมดถ้าสมมุติว่าเป็นลูกจริงขึ้นมาจะทำยังไงคะ เนี่ย
พี่วันนี้เจ้าของร้านบอกว่าอ้าวพอตำรวจมาตรวจสอบ
เอ้ามันเป็นลูกกระสุนปลอมคือจริงแล้วอะเขาไม่ได้เรียกว่าลูกกระสุนปลอมคุณผู้ชม
มันคือกระสุนที่เขาใช้ในการซ้อมซึ่งมันไม่ใช่กระสุนจริงอยู่แล้ว
เขาเรียกกระสุนซ้อมก็คงไปเอามาจากไหนนี่แหละ
แล้วก็เออเอามายิงขึ้นฟ้าแต่อย่างที่เขาบอกไงว่า
ไม่มีใครรู้หรอกว่านาทีนั้นมันจะลูกกระสุนจริงลูกกระสุนปลอมลูกกระสุนซ้อม
แต่คนเขาตื่นตกใจเขากลัวจะโดนลูกหลงก็วิ่งหนีกันจ้าละวัน
เบื้องต้นนะคะเจ้าที่ตำรวจสภเมืองบุรีรำออกติดตามกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้แล้ว
แม้จะเป็นกระสุนซ้อมแต่แจ้งข้อหาอื่นๆเพิ่มเติมได้นะบอกไว้ก่อนค่ะ
รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยนะครับในเกมกีฬานะฮะ